ข่าวสารเรื่องของการเผาร่างของคุณตังโม
พิธีชาปนกิจของคุณตังโมในวันนี้เนี่ย
แต่คุณก็ต้องยอมรับว่าการออกมาเปิดเผยรูปต่าง
ที่มันมีส่วนเกี่ยวแล้วก็ไม่เกี่ยวกับคดี

ล้านสองแล้วค่ะล่าสุดที่ดิฉันเข้าไปดู
คือณตอนนี้เขาโพสต์ออกมา
นี่เป็นโพสต์ล่าสุดเมื่อสี่ชั่วโมงที่แล้ว

ใช่จะเล่าให้ฟังก่อนละกันว่าเหตุการณ์ทำไม

คือมันเริ่มจากเมื่อวานที่คุณกติกเนี่ยนะคะ

แล้วพอหลังจากออกรายการเสร็จ

ตอนนั้นอยู่กันก็คือมีนักข่าวช่อง๓
คุณภูริพัฒน์ของไทยรัฐแล้วก็อมริน
ทีนี้จังหวะนั้นมีสายโทรเข้า
จากไลน์ที่เป็นชื่อของคุณตังโม

ว่าแบบนี้อีแตงโมโทรมา

แต่มันเป็นไลน์ของคุณแตงโมโทรเข้ามาจริงไง
ใช่ค่ะแล้วเนี่ยคือนักข่าวทุกคนนะนะ

นี่อันนี้คุณภูริพัฒน์เห็นเลยนะ

ว่าภาพที่ที่มีการวีดีโอคอลมาน่ะ

ปรากฏว่านี่ภาพหลังจากนี้นะฮะ
มันเป็นภาพอริยบทส่วนตัวของคุณแตงโม
ซึ่งไม่สามารถเผยแพร่ได้

คุณภูริพัฒน์นักข่าวคุณกติกเองเนี่ย

แทบไม่ทันหลบกล้องแทบไม่ทัน

คืออย่างที่บอกว่ามันเป็นภาพอริยบทส่วนตัว

แล้วก็ไม่สามารถที่จะเผยแพร่ภาพนี้ได้เลยนะคะ

แล้วคุณใช้ภาพอริยบทส่วนตัว

รวมถึงเมื่อหลังจากที่คุณกติกเนี่ย

มันมีการส่งข้อความข่มขู่คุณกติกด้วย
ถามว่าเห็นคลิปเมื่อกี้แล้วใช่ไหม

แล้วก็บอกว่าเนี่ยตอนนี้กู้คืนข้อมูล
รูปและคลิปต่างในมือถือของตังโมมาได้หมดแล้ว
แล้วก็ถามคุณกติกว่าให้บอกความจริงมา
ถ้าไม่บอกจะปล่อยคลิปปล่อยภาพ
จะทำให้กระติกและแตงโมไม่มีที่อยู่ในสังคม
โอ้โหกลายเป็นประเด็นแล้วฮะหลายคนถามว่า
หรือว่าเป็นกลุ่มบุคคลที่ปล่อยภาพทางเพจด้วยหรือเปล่า

ที่มีคนติดตามอยู่ล้านสองเนี่ยนะคะ

คือเขาขอชี้แจงสองประเด็นหลักเลย
ประเด็นที่หนึ่งคือเขาบอกว่าเพจที่ใช้อยู่
มีคนติดตามเป็นล้านแบบนี้

ไม่เคยเผยวีดีโอลับของตังโมหรือว่าไลฟ์

เพจนี้จะลงเฉพาะหลักฐานจริง
ที่ได้กู้กลับคืนมาจากเครื่องของแตงโมเท่านั้น
แล้วเพจนี้เป็นเพจที่ได้รับอนุญาต
เผยแพร่โดยชอบด้วยกฎหมายเท่านั้น

เออเผยแพร่โดยชอบด้วยกฎหมาย และปลขอให้สื่อมวลชนเนี่ยนำเสนอข่าวเฉพาะเพจนี้เท่านั้น ครับ
ข้อมูลจากเพจอื่นเราไม่รับผิดชอบ
อันนี้ที่ดิฉันพูดมานี่คือประเด็นที่หนึ่งนะคุณผู้ชม
ส่วนประเด็นที่สอง ในเพจเนี่ยเขาเขียนเอาไว้บอกว่ากรณีที่หนุ่มกัญชัย
นำเสนอข่าวว่าทางเพจได้ติดต่อไปหากระติก
แล้วเปิดภาพแตงโมที่ไม่สมควรเปิดก็คือที่ดิฉันเล่าให้ฟังเมื่อกี้ค่ะ
เพจนี้ขอชี้แจงนะว่าทางเพจเนี่ยไม่ได้ติดต่อไปหาคุณกติก
ไม่ได้ติดต่อและไม่ได้เปิดคลิปลับให้กระติก
ผ่านทางไลน์ของคุณตังโมเพจเขาชี้แจงแบบนี้
แล้วมีกรณีที่คนมาถามทางเพจไง
ว่าอ้าวทำไมห้าคนบนเรือเนี่ยจงใจจะออกแบบเฉพาะรายการในรายการของคุณหนุ่มกัญชัย

แล้วเขาก็บอกว่าเป็นเพราะว่าน้องชายภรรยาของคุณหนุ่มกัญชัย
เป็นเพื่อนรักกับนายปอ
แล้วแต่ละคำถามในรายการเนี่ยมี การเตรียมคำถามคำตอบกันก่อนจะออกรายการครับ

คือทางเพจจะสื่อความหมายไปว่าคุณหนุ่มกัญชัยเขาสนิทสนมกับทางฝั่งนั้น
แหล่งข่าวก็เลยไปออกในรายการของคุณหนุ่มกัญชัยอย่างเดียว

ทีนี้ในคอมเมนต์ดิฉันก็เข้าไปดูค่ะ
บอกว่าหลังจากงานตังโมเสร็จเนี่ยเพจนี้จะลงข้อมูลเด็ด
ที่สามารถเป็นหลักฐานในการมัดตัวคนทำผิดได้แน่นอน
แต่กลัวว่าเพจอื่นจะนำข้อมูลนี้ไปตัดต่อดัดแปลง
รูปไหว้มีรูปมีดแล้วก็หยดเลือดแบบนี้คุณผู้ชม
นี่ตอนนี้เนี่ยนะคะเราก็ต้องพยายามติดต่อสอบถามไปที่คุณหนุ่มกัญชัยแหละ
ว่าถ้าเกิดเพจเขาออกมาพูดแบบนี้
ฝั่งคุณหนุ่มกัญชัยจะชี้แจงหรือจะบอกเรื่องนี้ยังไง
เพราะเอาจริงนะพอคลิปที่ปล่อยออกมาเนี่ย
หลายคนก็บอกว่าอุ๊ยมันเหมือนกับเป็นการปั่นแล้วอะ
ไม่อยากให้เอารูปที่ไม่เกี่ยวข้องกับคดี

แต่งงกับข้อสามที่เพจเขาชี้แจงว่าเพจนี้เป็นเพจได้รับอนุญาต
เผยแพร่โดยชอบด้วยกฎหมายเท่านั้น

ก็ต้องรอติดตามความเคลื่อนไหวของเพจ

วันนี้ยังไม่ได้มีอะไรอัปเดตเพิ่มเติม

ถูกต้องค่ะมีแค่นั้นจริงเลย
รอดูนะฮะเพราะวันนี้วันสำคัญนะคุณ
วันที่จะมีพิธีชาปนกิจร่างของคุณแตงโมแล้ว
เขาว่าร่างสลายไปแต่คดีมันยังไม่จบสักที
คำถามก็ยังอยากรู้อยู่แล้วสรุปนะตอนนี้

แม่บอกว่าไม่ได้อยู่กับแม่ให้ทนายเดชาแล้ว
นายเดชาก็บอกว่าไม่ได้อยู่กับทนายเดชา
เดี๋ยวรอดูนะฮะแล้วก็บรรยากาศสดอยู่ที่ทีมข่าวของเรา
ที่รังสิตคลองสี่นะครับ